คุณผู้ชมมาต่อกันที่พระเอกสุดหล่อนะคะพี่ติ๊กเจษฎาพร
เมื่อวานนี้ออกงานอุ้ยออล่ามาก
หกคนดูดีเรียงมาเลือกไม่ถูกเลยค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะพี่ติ๊กนอกจากตัวเองจะหล่อแล้วนะคะหยิบจับทำอะไรก็รุ่งไปหมดเลยแล้วก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้นะคะพี่ติ๊กมาลุยงานเบื้องหลังหลายรูปแบบมากค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือการเป็นเจ้าของค่ายเพลงปั้นศิลปินวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ คนไหนก็ได้
ปังก็คือพาศิลปินเดบิวมาแค่ไม่กี่เดือน

ที่เห็นหน้าจอก็คือหกหนุ่มวงพล็อกซี่ค่ะ

เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย

เพลงนี้ก็คือยอดแบบจะยี่สิบล้านวิวแล้วอะ

ในฐานะเป็นคนดูแลทุกขั้นตอนนะคะ

แล้วก็ทีมไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ

ที่แววว่าปังแน่นอนค่ะ

ที่ได้พี่อ้ำพัชราภาแล้วก็คุณเข้มหัสวี
ประชันบทบาทแล้วก็ตัวพี่ติ๊กเองเล่นเองด้วย

ทางงานผู้จัดเป็นยังไงบ้างอะจัดไปเลยค่ะพี่ติ๊ก

ก็ทำงานทุกอย่างมีอุปสรรค

เราทราบอยู่แล้วว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ
แต่เราก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขมัน
แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมันผ่านไปได้

กับพี่อ้ำในเวอร์ชั่นตอน
นี้มาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมคะ

แต่บังเอิญว่าเราอาจจะกลับมาเจอกันช้าไปนิดนึง
เราใช้เวลา สิบ กว่าปีเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ
แต่ว่าก็ยังกลับมาเจอกันครับ
มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
เราต้องใช้ช่างแต่งหน้าที่ค่อนข้างจะมืออาชีพมากๆนะครับ
ที่จะพยายามที่จะสตาร์ฟแล้วก็พยุงเราไว้ได้ไว้ได้นะครับ
ไม่ต้องพยุงมากนะเพราะว่าพี่ติ๊กหล่ออยู่แล้วนี่
ท่าท่าประจำเขาเลยนะคะทางนี้เลิฟ

เราลองเป็นแฟนกันดูบ้างไหม เพราะว่าฉันนั้นคุยไม่เป็น เออนะคะบอกเลย เนอะ
ก็แจ๊กกะลินก็ไม่เห็นคุยกับใครนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วนอกจากคุยไม่ได้ด้วยนะคีย์ไม่